คืนตอนประมาณสักตอนเช้ามืดนะครับประมาณสักตีสามเสร็จ อ่าตีสามเสร็จท่านก็หลับไปเฉยๆ
แล้วท่านก็อาการท่านท่านก็เป็นเป็นที่ปอดนะฮะ ตามอาการที่ที่คงทราบกันอยู่แล้ว
นะครับ นะฮะแล้วก็เมื่อวานท่านก็ ค่อยๆผ่อนคลายไป นะครับค่อยๆผ่อนคลายไป
ตอนเช้ามืดท่านก็ ไปแบบหลับไปไปแบบสบาย
นะครับก็ ก็ถือว่าท่านก็หมดหมดห่วงในทุกๆเรื่อง นะฮะที่มีอยู่
พวกเราเองก็ถือว่าท่านท่านท่านท่านก็ไปสบาย นะครับ แล้วก็ไม่ได้มีห่วงอะไรที่ยังค้างคายังค้างค้างค้างคาอยู่อะไรทั้ง
เราเป็นการคุยกันไว้ก่อนล่วงหน้าอยู่แล้วฮะแล้วเคยคุยอะไรกับผมไว้ ล่วงหน้าไว้อยู่แล้วว่า อะไรยังไงแบบไหนนะครับ
ในใน ฐานะเราเราเป็นพี่ด้วยนะฮะแล้วก็ เราก็เราก็ดูแลกันมาแบบนี้ก็มันไม่มีอะไรส่วนใหญ่ก็คุยกันไว้ก่อนล่วงหน้า
เรื่องเรื่องกำหนดกำหนดการเนี่ยนะฮะก็กำลัง ปรึกษาหารือกันอยู่นะฮะเดี๋ยวคงจะต้องไปคุยกันอีกครั้งหนึ่ง
นะฮะแต่ก็จะเริ่มสวดพระอภิธรรมพรุ่งนี้
พรุ่งพรุ่งนี้ก็ประมาณ บ่ายสามโมงหรือบ่ายสี่โมงก็จะมีพิธี
พิธีรดน้ำศพที่วัดแจ้งเจริญดอน หนองมน นะครับ พรุ่งนี้ฮะ พรุ่งนี้
พรุ่งนี้จะมารับเขาตอนตอนประมาณเที่ยงหรือบ่ายโมง

ก็เราก็ถือว่า เราเองหรือแม้แต่คุณพ่อก็ทำงาน นะฮะให้กับเมืองชลมาตลอด
ตั้งแต่ชีวิตเขาหนุ่มๆตั้งแต่เป็น ไม่ได้เป็นอะไรเลย

เป็นกำนันเป็นนายกเทศมนตรี นะครับ
แล้วก็จนมาถึงปัจจุบันนี้ท่านก็ยังถือว่าท่านก็ยังทำงานอยู่ตลอด
แล้วก็ สั่งให้ลูกหลานก็ทำงาน ให้กับ ให้กับบ้านให้กับเมืองอยู่ตลอดเวลา นะครับ
ก็ถือว่าท่านก็เป็นต้นแบบของลูกๆนะฮะ
ต้นแบบของครอบครัวแล้วก็เชื่อว่าก็ก็เป็น แบบอย่างของ ของบุคคล นะครับ
ของบุคคลที่ ก็มีหลาย ๆ อย่างที่เรา ควรที่จะต้อง ศึกษานะครับ
แล้วก็นำไป ซึ่งผมเองก็ถือว่าท่านเป็นต้นแบบของผมนะฮะต้นแบบของพวกเราอยู่ด้วย